สวัสดีครับหลังจากที่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
หลายพื้นที่ในเมืองในของเราต้องเจอกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับ
จุดเจอฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับสถานการณ์ฝนนั้นดูเหมือนว่าจะ

เพราะว่าจากการคาดการณ์ฝนนั้นจะลดลงนะครับ

ถ้าหากไม่มีปรากฏการณ์อะไรที่ส่งผลต่อสถานการณ์สภาพอากาศ

เพราะว่าอยู่ในช่วงปลายเดือนมิถุนาต่อเนื่องต้นเดือนกรกฎาครับ

จะเป็นช่วงที่มีปริมาณฝนน้อยที่สุดในฤดูฝนนะครับ
ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนตกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็คือการก่อตัวของหย่อมฝนจากฝั่งลาวนะครับ

หย่อมฝนที่มีการก่อตัวขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์ครับ
พอช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับ
่อมฝนห่อมนี้หอบเอากลุ่มฝนเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเราไปยังพม่านะครับ
จึงเอาหย่อมฝนหย่อมใหญ่เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา
จึงทำให้ในช่วงปลายสัปดาห์มีฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

ในช่วงที่มีฝนตกแบบนี้
หลายคนก็ได้มีการวางแผนท่องเที่ยวอยากที่จะไปร่องแก่ง

อยากที่จะไปตามป่าไปชมธรรมชาติความสวยงามของป่าไม้ในฤดูฝน
ทีนี้ถ้าหากเกิดปัญหาเกิดขึ้นนอกจากจะไปเที่ยวถ้ำแล้ว
เรามีวิธีที่จะเตรียมรับมืออย่างไรกันบ้าง

หากคุณผู้ชมต้องเผชิญกับสภาพอากาศ

แล้วก็ติดอยู่ภายในป่านะครับ

จะมีการเข้าไปยังจุดไหนจุดไหนเนี่ยนะครับ
ถ้าหากไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็จะสั่งห้ามนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเชือกนะครับอุปกรณ์ประถมพยาบาล
เทียนไฟฉายน้ำแล้วก็อาหาร

หลงเนี่ยนะครับต้องตั้งสติดีรวมกลุ่มนะครับ

อย่างที่สี่ครับร่างกายสามารถที่จะอดอาหารได้ถึง
หนึ่งเดือนนะครับแต่อดน้ำได้แค่ไม่เกิน

ถ้าหากจำเป็นจริงปัสสาวะของเรานั้น
สามารถที่จะช่วยชีวิตได้นะครับ
อย่างที่ห้าเนี่ยนะครับหาแหล่งน้ำครับแหล่งน้ำเนี่ยนะครับถือว่าเป็นบริเวณที่จะมีพืชพันธุ์ธรรมชาติต่างๆที่เราสามารถที่จะนำมาเลี้ยงดูสุขภาพร่างกายของเราในช่วงที่เราเนี่ยนะครับอยู่กลางป่าได้อย่างที่หกครับสร้างความอบอุ่นครับให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับ
อยู่ใกล้กับบริเวณที่

ควันของไฟจะทำให้ออกซิเจนลดลง
อาจจะส่งผลร้ายได้นะครับ

กรณีที่เราไปอยู่ในจุดมืด

การคานต่ำเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะ

อาจจะมีการย้อยลงมาจากเพดาน

ต้นไม้ก้อนหินเผื่อที่คนที่

รอยจากสัญลักษณ์ที่เราทำไว้ได้

ก็ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับ
หากอยู่ในป่าก็จุดไฟหรือว่าทำแสงสว่าง

อยู่ตรงจุดไหนจุดไหนนะครับ

แล้วก็พยายามส่งสัญญาณออกไปนะครับ

อย่างสุดท้ายครับพยายาม
หาทางออกด้วยการจุดเทียน
หรือว่าไม่ขีดนะครับถ้าเกิดเปลวไฟ
ถูกพัดไปทางไหนแสดงว่าทางนั้น

ก็เป็นช่องทางที่เราสามารถ
ที่จะออกจากจุดดังกล่าวได้ในกรณีที่เราอยู่ในถ้ำนะครับนี่คือสิบข้อหลักที่
ไม่สาเหรอที่จะเอาชีวิตรอดจาก

และนี่คือสิ่งที่มาเตือนกันหน่อยนะครับในช่วงนี้ครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป